ฆ่าเผาสองศพในจังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ

แต่มีเพียงแค่คนเดียวนะคะที่มีหลักฐานชัดเจน
แล้วก็ยอมรับสารภาพส่วนอีกคนเนี่ยยังคงปฏิเสธอยู่ค่ะ
เนื่องจากที่มีคนไปพบศพนายประเสริฐธรรมรักษา
หรือว่านายบอยวัยยี่สิบปีกับนายอนุชาสุภานิษฐ

ถูกมัดร่างติดกันแล้วก็ถูกเผาอำพลางคดี
อยู่ที่ชายป่าข้างบ่อขยะเทศบาลนครหาดใหญ่

พลตำรวจตรีทิวธวัฒน์นครศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา

คุมตัวนายวิรัติแก้วทองพันธ์หรือนายแวว
และนายบ่าวซึ่งยังไม่ทราบชื่อจริงนะคะ
ไปสอบสวนที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาค่ะ

ว่าเป็นคนก่อเหตุในคดีนี้
บอกว่าตัวเขาและนายเอ็กซ์เป็นคนยิงผู้ตายทั้งสองคนที่บ้าน
แล้วก็นำศพไปอำพรางคดีที่ข้างบ่อขยะ
แต่ยังคงให้การวกวนอยู่ค่ะว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุกี่คนกันแน่
เดี๋ยวก็ว่าสามคนเดี๋ยวก็ว่าแปดคน
ซึ่งก็น่าจะมาจากอาการหลอนยาเสพติดค่ะ
เพราะว่าหลังเนี่ยในแววคนนี้เขาเสพเฮโรอีนด้วยการฉีดเข้าเส้น
ส่วนในบ่าวผู้ต้องสงสัยคนนึงที่โดนจับได้เนี่ย

พอสอบสวนแล้วเสร็จเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในแววไปที่ห้องขังสพหาดใหญ่
รอพนักงานสอบสวนยื่นเรื่องขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาแล้วก็แจ้งข้อหาค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก้าก็ได้มีการรวบรวมวัตถุพยานมาตรวจสอบอย่างละเอียด

ซึ่งมีการขุดหลุมฝังเอาไว้ที่หลังคอกวัวข้างบ้าน
มีกระสุนปืนสองนัดแล้วก็มีคราบเลือดไม้ไผ่แล้วก็ไม้เทียมที่เก็บได้จากบ้านในแววด้วย
ซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับที่พบในจุดเกิดเหตุที่เผาผู้เสียชีวิตทั้งสองศพค่ะ
ชุดสืบสวนสงขลาก็มีการตั้งศูนย์ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเข้าออกจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดด้วย
เพื่อจะเอามาปฏิปต่อเรื่องราวทำสำนวนคดีนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการขนศพผู้เสียชีวิต ที่ถูกยิงที่บ้าน
ก่อนที่จะนำศพไปเผาทิ้งก็จะลองมองหารถต้องสงสัยนะคะ
ทีมข่าวเราเองก็ลงพื้นที่ก่อติดข่าวนี้เหมือนกัน

เขาบอกว่าปกติในแววเนี่ยไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ญาติกับครอบครัวเองก็ไม่ค่อยคุยกัน
และยิ่งรู้ว่าหลังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ไม่กล้าเตือนด้วยนะคะก็ต่างคนต่างอยู่กันไป
พอรู้ข่าวว่าตำรวจจับในข้อหานี้เนี่ย
ถามตรงเลยญาติเองก็รู้สึกว่าไม่ได้แปลกใจ

ถ้าใครจะคิดว่าหลานโหดเยี่ยม

เคยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ฆ่ายัดท่อในพีรณัชชุมทองหรือในโอ๊ต
สายลับของตำรวจปรับรามยาเสพติดสภหาดใหญ่ด้วย
แล้วก็ยังมีคดีเสพยาเสพติดเมื่อปีหกศูนย์
แต่คดีฆ่าเนี่ยเจ้าตัวสู้คดีจนสารยกฟ้องนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูคดีนี้อีกหนึ่งคดี